โดยจะเข้ามาช่วยทีมลุยศึกไทยลีกในเล็กที่สองครับ
ยิงวัยสามสิบสองปีเปิดเผยว่าผมมีความสุขมากที่ได้ย้ายมาร่วมสโมสรแห่งนี้
แน่นอนว่าผมเคยร่วมงานกับโค้ชทศตวรรณศรีปานและผู้เล่นหลายคนมาก่อนหน้านี้
แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เล่นอีกหลายคน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีส่วนสำคัญที่ทำให้ผมปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ได้เร็วขึ้นนะครับ
ที่ทำประตูไปแล้วทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ประตู
หลังลองดาวสันโวสูงสุดตลอดการลองจากกินตันซิวาในฐานะนักเตะต่างชาตินะครับ